เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เพราะว่าครูสอนศาสนาหรือว่าที่เรียกว่าอุสตาสนะครับ
ถูกคนร้ายซุ่มยิงกลางดึกคาโรงเรียนปนในพื้นที่อำเภอปานาเระนะครับ
ด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี
ก็กำชับเจ้าหน้าที่ในการเร่งติดตามตัวหาบุคคลเชื่อมโยงการก่อเหตุนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
ตำรวจสพปนาเละจังหวัดปัตตานีรับแจ้งว่ามีเหตุยิงกัน
ที่บ้านพักครูในโรงเรียนวัฒนธรรมอิสรามหรือว่าปนพ่อมิ่ง
หมู่สามตำบลพ่อมิ่งอำเภอปนาเละ

พบผู้บาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลปนาเละ
ก็คือนายยูโซยาลาอายุ ห้าสิบหก ปี
มีบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซอง
กระสุนปืนถูกบริเวณนิ้วใต้รักแร้แล้วก็เฉียดที่หน้าอก
คุณหมอต้องส่งต่อโรงพยาบาลปัตตานีนะครับ
และตรวจสอบที่เกิดเหตุก็พบปลอกกระสุนปืนลูกซอง

สอบสวนทราบว่าผู้บาดเจ็บเป็นอุสตาส

ดูแลนักเรียนของโรงเรียนนักกล่าวมาหลายปีแล้ว
จนเป็นที่รู้จักของชาวบ้านในพื้นที่
ก่อนเกิดเหตุนะครับได้นั่งอยู่ที่บ้านพักภายในบริเวณโรงเรียน
ปรากฏว่ามีคนร้ายไม่ทราบจำนวนซุ่มอยู่ข้างบ้าน
เมื่อผู้บาดเจ็บลุกเดินออกจากบ้าน
คนร้ายยิงใส่ทันทีนะครับจนนายยูโซะล้มลง
ชาวบ้านได้ยินเสียงปืนก็เลยวิ่งเข้ามาดู
แล้วก็รีบนำตัวนายยูโซะส่งโรงพยาบาล
ส่วนคนร้ายอาศัยความมืดหลบหนีไปครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรีปียวัตรเฉลิมศรี
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปัตตานี

กำชับให้ชุดสืบสวนเร่งหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
นอกจากวัตถุพยานในที่เกิดเหตุซึ่งเป็นปลอกกระสุนปืนลูกซองของคนร้ายขณะนี้ได้ส่งให้กองพิสูจน์หลักฐาน
แล้วนะครับ ก็คาดว่า สองถึงสาม วันจะรู้ผลว่าอาวุธปืนแล้วก็กระสุนเหล่านี้จะเชื่อมโยงกับคนร้ายกลุ่มใด แล้วก็เชื่อมโยงกับอาวุธในคดีใด
แต่ที่สำคัญนะครับคือการสอบสวน

ว่าผู้บาดเจ็บนั้นมีเรื่องหรือว่ามีปัญหา

แล้วก็รู้สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน
จึงสามารถเข้ามาก่อเหตุแล้วก็แอบซุ่มอยู่ภายในนะฮะ

ขณะนี้ปลอดภัยพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ
ยังพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลปัตตานี
โดยบาดแผลจากรอยกระสุนที่หน้าอกเนี่ย

ส่วนบริเวณรักแร้อาการดีขึ้นนะครับ
ตำรวจก็ต้องสอบปากคำต่อ
รวมถึงให้การคุ้มครองกับครอบครัวของนายยูโซะด้วยนะครับ